เรื่องของสุขภาพอนามัยนี่สำคัญแล้วก็สุขภาพช่องปาก
คือตามปกติแล้วเขาจะให้ไปตรวจสุขภาพฟันประมาณหกเดือน ต่อครั้ง ใช่ค่ะ
แต่บางคนก็ละเลยไม่ได้ไปตรวจสุขภาพฟันนะคะ
เหมือนกับกรณีนี้ที่ลบบุรีปรากฏว่ามีคนไข้นะ

แต่ปรากฏว่าไปเจอหินปูนขนาดใหญ่เลยค่ะไปดูกันหน่อยค่ะ
ของเธอนั้นมันเด้งโดด ออร่าจะฟุ้งกระจายไปไกลหลาย
ส่งยิ้มใจเราก็มีอาการเจ็บจี๊ดคิวปิดยิงใจได้มันคด
อยากโทรไปหาแม่บอกว่าเธอเนื้อ
โอ้ยเนี่ย ดิฉันดูตอนแรกนึกว่าเคี้ยวหมากฝรั่ง อะไร อะอันนี้มันใหญ่ มากต้องขอ
หินปูน ต้องขออภัยคุณผู้ชมทานข้าวอยู่ตอนเช้าด้วยจริงๆ
นี่คือหินปูนที่มันเกาะฟันอะ

แล้วเขาไม่รู้สึกหรอว่าลิ้นเขาไม่มีที่อยู่อะค่ะ
โอ้โหคือเขาทนมาได้ให้มันเกาะขนาดนี้ได้ยังไงนะคะ

หินปูน ใหญ่มาก
ใหญ่มากจริงแล้วทันตแพทย์หญิงคนนี้ที่จังหวัดลพบุรีนำคลิปนี้มาโพสต์
บายว่าคนไข้ฟันโยกแล้วมาหาหมอ

เพราะมันคือก้อนหินปูนก้อนใหญ่สะสมมานานมาก

ใช่แล้วก็เลยต้องถอนฟันอันนี้ทิ้งไปเลยค่ะ
อยากให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่

ช่องปากช่องฟันอย่าปล่อยให้หินปูนมันเกาะขนาดนี้นะ
ไม่ไหวเออมันโอ้โหใหญ่จริงค่ะไม่เคยเห็น
หาหมอฟันทุกหกเดือนนะคะ นะคะจะได้ไม่ขนาดนี้นะคะ คุณผู้ ค่ะ อืม